พี่น้องประชาชนได้พากันออกมาใช้สิทธิ์
ออกในการลงคะแนนในวันนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ ได้ลงคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทย เป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งพวกเราก็ได้ติดตามจากทางสื่อ จากสื่อทีวีเนี่ยครับ
ก็ การนับคะแนนก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เห็นว่านับไปได้แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วก็พี่น้องประชาสื่อมวลชนคงเห็นนะครับว่า
มันก็ คู่ขี้คู่ขี้กันหลายเขตหลายเรื่องนะครับ
การที่จะแถลง เอ่อตัวเลขให้มันชัดเจนอย่างไรเนี่ย เอ่อ
เราก็คงต้องขอเวลาติดตามนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ย มีตัวเลขยังไงอะไรไง
แล้วก็ จะดำเนินการอย่างไรต่อไปผมขอให้ท่าน ท่านเลขาเป็นคนชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับต้องขอประทานโทษด้วยที่ ให้ต้องอยู่กันยาวนานนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากการ นับคะแนนทั้งหลายทั้งปวงก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
ก็ขณะนี้ ทราบมาว่ามีการนับคะแนนได้มาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
แต่ว่าก็ยังมีกระบวนการที่จะให้เกิดความชัดเจนในการนับคะแนนทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นปัญหา
ขณะนี้เราใช้กระบวนการตรวจสอบด้วยการนับคะแนนนับ หน่วยเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งต่างๆของผู้แทนราษฎรเราจากทุกที่นะครับ
และเข้าใจว่ากระบวนการของกลไกในการรายงานผลของกรกตเนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่เสร็จสิ้นและไม่เป็นประเด็นที่ชัดเจนขึ้น
ก็คงต้องกราบเรียนว่าเราคงต้องรอความชัดเจนของการรับหน่วยคะแนนทั้งหมด
ให้เสร็จสิ้นอย่างน้อยที่สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชัดเจนถึงจะได้สามารถแสดงท่าทีหรือพูด
ซึ่งเรื่องราวต่างได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ก็ ผมคิดว่าเราก็ยังยืนยันแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียง นะครับ
ทุกกำลังใจที่พี่น้องประชาชนมอบให้กับเรานะครับ
โดยพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าเราก็ได้รับการตอบสนองได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชน
แม้ว่ากระบวนการและการนับคะแนนครั้งนี้เนี่ยคงมีประเด็นที่ต้องนำไปพิจารณา
ต้องไปดูและต้องไปทบทวนดูว่า สิ่งต่างที่เกิดขึ้นขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับก็
ก็เข้าใจว่าผลคงทำให้หลายท่านก็อาจจะต้อง กลับไปคิดกลับไปดูว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ
ก็ผมว่าคะแนนครบถ้วนทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช่การคาดการณ์
ก็จะเห็นความชัดเจนว่าผลเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นขอเวลาที่คะแนนครบถ้วนทั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เราจะแถลงท่าทีที่ชัดเจนทั้งหมดของเราอีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตามก็ยังยืนยันนะครับว่าเรายังเคารพในเจตนารมณ์ของประชาชนในการตัดสินใจนะครับ
ผลของการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจครั้งนี้ออกมาอย่างไรทุกคนต้องเคารพและยอมรับในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดหรือไม่ว่าจะเป็นสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับก็ตามก็ต้องยืนยันและเคารพในเจตนารมณ์ถ้าพี่น้องประชาชนตัดสินใจไปแล้วนะครับ
ก็เรายังยืนยันว่าคนที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งในการดำเนินการควรจะต้องเป็นคนที่ได้สิทธิในการที่จะดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อพาสังคมไทยออกจากวิกฤตก่อน
คำนึงถึงประเพณีการปกครองที่ดีงามที่ผ่านมาของสังคมไทยนะครับเพราะฉะนั้น
ชัดเจนเมื่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะบอกได้ว่ามันอยู่ในความคาดหมายหรือไม่ความคาดหมาย
ไม่ตรงกันอยู่ก็จะต้องขอตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง
มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าการเลือก
ตั้งครั้งนี้กกตดูเหมือนว่าจะ
แทนที่จะประกาศผลไม่ยังไม่เป็นทางการคืนนี้จะต้องรอเป็นพรุ่งนี้อันนี้ถือว่าผิดปกติไหมครับ

ตั้งแต่เมื่อตอนหัวค่ำผมได้กราบเรียนไปว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ปกตินะครับ
ที่มีการใช้กระบวนการต่างนะครับ
ทั้งการใช้เงินการใช้อำนาจและกลไกต่าง
ลงไปดำเนินการได้ค่อนข้างมาก
สิ่งที่เราได้กลับเรียนไปแล้วเมื่อตอนหัวค่ำก็คือว่า
ผมคิดว่าสื่อมวลชนทุกท่านจะสัมผัสความผิดปกตินี้ได้
ด้วยการสอบถามจากพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งต่าง
จะพบว่ามีกระบวนการดำเนินการต่างเหล่านี้นะครับ
เมื่อตอนหัวค่ำเราได้เรียนไปแล้วว่าเมื่อวานนี้
สองวันที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านั้น
กระบวนการในการที่จะส่งผู้มีอำนาจนะครับ
กลไกของรัฐในการลงไปตรวจสอบเยี่ยมเยี่ยนบุคลากรของเรา
ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยก็มีมากกันเป็นพิเศษ
ตรงนั้นก็เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาที่ที่คิดว่า
ก็คงจะได้รับการพิจารณาและตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับ
การที่บอกว่าความไม่ปกตินี่คืออะไรอะคะ
ที่เรียนไปแล้วครับว่ามีการใช้เงินมากในพื้นที่ต่างๆนะครับ
มีกระบวนการใช้กลไกของรัฐในการลงไปดำเนินการต่าง
หรือกระบวนการที่เกิดขึ้นในการไปเยี่ยมเยี่ยน
อย่างเมื่อวานเนี้ยในกรุงเทพมหานครเนี่ย
เราถูกปูพรมด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐไปเยี่ยมเยี่ยนบ้าน
ผู้สมัครและผู้ผู้สนับสนุนเราทั้งหมดนะครับ

มีทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหลายหน่วยงานที่ลงไปนะครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันในต่างจังหวัดก็มีหลายพื้นที่ที่เป็นเช่นนั้นนะครับ
มีการส่งกำลังของบุคลากรนะครับของรัฐนะครับ
ในการลงไปในพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปาการ
จังหวัดนนทบุรีหรือในต่างจังหวัดนะครับ
เช่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดขอนแก่นอะไรก็มีมาก
เมื่อวานนี้ก็นั่นเป็นกระบวนการที่เราได้เรียนไปแล้วว่า
ถือว่าเป็นกระบวนการที่ไม่ใช่การเลือกตั้งแบบปกติ
พรรคก็เคยชี้แจงในคำแถลงไปแล้วว่า
ก็สิ่งต่างนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สบายใจ
ถึงอยากให้กรกตได้ทำหน้าที่ของตนเอง
วันนี้ก็อาจจะมีอะไรขลุกขลักที่เป็นเรื่องอยู่บ้าง
สรุปว่าเป็นปัญหาอย่างไรก็ยังอาจจะยังสรุปไม่ได้ชัดเจน
แต่ว่าก็ขอความกรุณาว่าเราจะใช้เวลาในการจะดูพิจารณา
และเราก็มีกระบวนการในการตรวจสอบนับคะแนนทั้งหมด
ก็คงจะต้องออกมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่ง
ขณะนี้กรกตก็ถือว่ายังไม่ได้ประกาศผลที่ชัดเจนว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เราก็ได้รวบรวมดำเนินการในส่วนของเราอยู่
ผมคิดว่าถ้าชัดเจนออกมาทั้งหมดแล้วเราจะแถลงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ตอนนี้ทุกอย่างรอความชัดเจนของการนับคะแนนนะครับ
เราก็เรียนไปแล้วว่าถ้าใครได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ประชาชนแสดงเจตจำนงและก็ให้ได้รับ
พรรคนั้นก็ควรจะมีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการในการที่จะไปจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้ถ้าคะแนนยังไม่ชัดเจนก็ไม่ควรจะมีการไปดำเนินการอะไรที่ไม่เหมาะสม
หรือที่มากเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
ก็ชัดเจนเมื่อไหร่เราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ
ก็ขอทราบดูและเห็นรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ทุกอย่างถ้าเป็นไปก็จะมีการดำเนินการไปเป็นตามกระบวนการที่มีอยู่นะครับก็
ก็ถือว่าวันนี้ก็คงได้ความชัดเจนเท่านี้ครับ

แถลงยืนยันจากเมื่อหัวค่ำนะครับ
ก็มีผลคืบหน้าของคะแนนซึ่งก็อยู่ในความพึงพอใจของเราที่ได้ใช้เวลาในการพยายามทำงานอย่างเต็มที่
ประชาชนก็ตอบสนองเราในแต่ละหลายพื้นที่นะครับ
แต่ว่ามันก็ต้องรอผลการสรุปทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดจึงเสียก่อนจึงจะยืนยัน และก็แสดงท่าทีของเราได้อีกชัดเจน
แต่เราก็เคารพและยืนยันในหลักการที่เราได้กล่าวไปแล้วนะครับ